ส่วนผู้หญิงนี่ก็มีภัยอยู่ตลอดอยู่แล้ว

ล่าสุดมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นนักศึกษาสาวนะฮะอ่า
เธอบอกว่าเธอถูกผู้ชายคนหนึ่ง
ใช้โทรศัพท์มือถือไล่ตามถ่ายใต้กระโปรง
ตอนขึ้นบันไดเลื่อนรถไฟฟ้าใต้ดินย่านรัชดา
เดี๋ยวไปดูนะฮะในช่วงที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่เมื่อกี้พี่ทำอะไรหรือเปล่าคะ

แน่ใจหนูไม่งั้นดูได้ไหมคะ
ถ้าพี่บริสุทธิ์ใจอะ

โดนกระโปรงหนูอะพี่ เอาไม่งั้นลงประจานนะพี่

ทำอะไรน้องเขา
ถอดแมสออกเลย
ดูลูกหน่อยดิ มานะหยิบโทรศัพท์โทรศัพท์ในกระเป๋า ถ่ายรูปตาโปงอะ ขอโทษครับ ได้แล้วถ่ายรูปไป
เอาออกมา เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอโทษดูก่อน แจ้งตำรวจมาแจ้งตำรวจมา มือแจ้งตำรวจแจ้งแจ้งรหัสอะไร
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไม่ผิดเอ้ยไม่
ไม่ถูกอะ นี่ฮะหกโมงเย็นเมื่อวานนี้อืม
น้องเข้าไป อ่าใช้รถไฟฟ้าเป็นรถไฟใต้ดินอ่า
ถานีรัชดาพิเศษกำลังขึ้นบันไดเลื่อน บอกว่ารู้สึกว่าจะต้องมีคนแบบ
ถ่ายคลิปใต้กระโปรงของเธอ
ไปเจอผู้ชายคนนี้ฮะก็เลยเดินไล่ตามกับเพื่อน
ขอดูโทรศัพท์มือถือนะครับก็เดินหนีผู้ชายคนนี้ก็เดินหนีตลอดนะ
อ่าจนมีรปภกับพลเมืองดีเข้าไปช่วย อืม
เนี่ยฮะมันถ่ายอย่างนี้เลยฮะเอาอย่างนี้เลยโอ้โห
ใส่ชุดนักศึกษากระโปรงเลยเข่ามาเล็กน้อยนะครับ
เธอก็เดินตามไปดูจนมีคนมาช่วยจับเอาไว้ได้นะครับอ่า
มาฝึกงานจะข้ามฝั่งจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินรัชดาพิเศษ
ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับระหว่างที่จับตัวได้เนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้นะที่เธอขอดูโทรศัพท์มือถืออะ
ว่าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายเนี่ยขอดูหน่อยสิ อืม
แกล้งบอกรหัสผิดด้วยนะฮะแกล้งบอกรหัสผิดนะท่าทางลุกลี้ลุกลน
นะครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย ยอมบอกรหัส นะฮะ ค่ะ
เนี่ยฮะพอมีคนมาช่วยนะครับยอมบอกรหัสนะครับอ่า
แต่ว่าไม่เจอภาพของเธอไปเจอภาพของคนอื่นเยอะแยะไปหมดเลย
อืมภาพของหญิงสาวนะที่ถูกถ่ายทั้งระยะใกล้ระยะไกล
ใต้กระโปรงผู้หญิงอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย
ก็เลยตัดสินใจว่าต้องเอาเรื่องนี้นะครับไปแจ้งความที่สอนอสุทธิศาล
เพราะนอกจากจะมีภาพของผู้หญิงหลายคนนะฮะทั้งถ่ายบริเวณขานะ
อ่าใต้กระโปรงนะครับอ่าทั้งใกล้ทั้งไกลเนี่ย
ยังมีสลิปโอนเงินด้วย ใช่ค่ะแล้วเป็นจำนวนเงินที่เท่าเท่ากันหลายหลายครั้ง
ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้คลิปที่แอบถ่ายเหล่านี้เอาไปขายหรือเปล่าไง
ใช่นะผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบหกนะฮะทำงานนะเป็นพนักงานบริษัทนะ ค่ะ
นี่ฮะพนักงานสอบสวนก็สอบสวนจนพบว่ามีพฤติกรรม
ไปแอบถ่ายใต้กระโปรงของหญิงสาวจริงแต่ทีเนี้ยเหตุซึ่งหน้าตรงเนี้ย
ซึ่งมันไม่มีภาพของน้องผู้หญิงที่เขาจับได้คาหนังคาเขาไง
เข้าใจว่าระหว่างนั้นมันอาจจะลบทิ้งเลยก็ได้เนี่ยไม่รู้จะไปกู้ข้อมูลเจอหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็เลยยังไม่สามารถเอาผิดได้ แต่หลักฐานมันอยู่ในมือตำรวจเลยนะ
คือมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือของผู้ชายคนนี้ คือคนอื่นอื่นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าจะไปไล่หาเขาเจอหรือเปล่าว่าเขาคือใคร
คุณเขียนมาสอนมันคือใต้กระโปรงเห็นแต่ขาไง มันไม่เห็นหน้าไงก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครไง
แต่ใต้กระโปรงคือมันก็เป็นภาพลามกอนาจารย์ในโลกโซเชียลก็เลยไม่รู้นะ ไม่รู้เขาจะขยายผลยังไงได้
แต่ว่าน้องผู้หญิงคนนี้มันก็มีอยู่สองอย่างถ้าไปกู้ข้อมูลดูถ้ามีภาพน้องจริงก็แจ้งความได้เลย
หรือมันกำลังจะถ่ายแต่มันอาจจะยังไม่ทันกดคลิปหรือว่ากดถ่ายอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่า เจ้าหน้าที่เขาก็เลยให้ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานเอาไว้นะครับ
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ อ่าเจ้าหน้าที่บอกไม่ต้องห่วงอันนี้มีทาง ค่ะ
สอนอสุทธิศาลบอกเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิด ถ้ามันเห็นว่าผู้ชายคนนี้กำลังโอ้โหช้อนถ่ายเลย อืม
อันนี้แน่นอนเลยชัดเจนมีหลักฐานเนี่ยเดี๋ยวเรียกมาดำเนินคดีได้
ตอนนี้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว ไม่เกี่ยวกับรถไฟใต้ดินเขานะฮะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นพฤติกรรมของบุคคลที่มันไปใช้สถานที่ของเขา ครับ นะคะ